ต่อกันที่ข่าวนี้ละกันก่อนหน้านี้หลายคนสงสัยแก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันจะแตกหรือเปล่านะคะ
จะมีอะไรมาทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนหรือเปล่านะคะ
แต่คนก็เพ่งเล็งไปที่เรื่องของดราม่าความรักของคุณแมทนะคะว่าจะทำแก๊งนี้แตกหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดนี่สบายใจแล้วนะมี ภาพออกมาค่ะก็เป็นงานวันกงวันเกิดกันนะคะ ค่ะ
ก็มีคุณมิ้นท์ชลิดา คุณแมทพิรณี คุณมิวนิษฐา คุณแต้วณฐพร และคุณเต้ยจรินพรนะ ก็มารวมตัวกันนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะก็มีคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณมิ้นแล้วก็คุณแมทเลยคุณผู้ชม
ออกมาเผยว่าตอนนี้นะสมาชิกของแก๊งก็แฮปปี้กันดีค่ะเจอกันก็พูดคุยกันปกติแต่ไม่มีถามเรื่องส่วนตัวของแมทนะ
ก่อนจะปฏิเสธว่าไม่ทราบเรื่องที่สงกรานต์เตชะนรงค์ถูกสั่งย้ายค่ะ
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่ามันผ่านมาแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบไปถามหรืออะไรก็คือคุยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วก็คือแบบอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่ามันคนละเรื่องกันแล้วก็คุยกันได้ปกติค่ะ
เขามีขอโทษเพื่อนในกลุ่มไหมที่จะต้องโดนนู่นโดนนี่โดน
วันนั้นเราไม่ได้คุยกันถึงเรื่องแบบที่ผ่านมาเลยคุยแต่ถึงเรื่องแบบแบบเป็นยังไงจะทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ได้ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่เลยค่ะ
คือเห็นข่าวนี้แว๊บแต่ว่าไม่ได้คลิกเข้าไปอ่านก็เลยไม่ได้รู้รายละเอียดดีเทลเลยว่าย้ายจากไหนไปไหนหรืออะไรไม่ทราบจริงค่ะ
ก็คงยัง happy แหละค่ะหนูหนูก็ตอบแทนเขาไม่ได้ว่า ในเรื่องรายละเอียด detail เป็นยังไง อ่านะคะ
สรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณแมทกับคุณมินก็ไม่มีอะไรก็เป็นเพื่อนกันก็ทานข้าวด้วยกันได้ปกตินะคะ
ก็มีหลายประเด็นนะที่ต้องตามกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่จะมาถามนะคะกับมิ้นด้วยนะคะ
เรื่องคุณแต้วเนี่ยเพราะว่าคุณแต้วเนี่ยข่าวคุณเมื่อกี้นะก็เป็นหนึ่งในเจ้าของสินค้าที่ถูกโยงเป็นสินค้าอย.ปลอมเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ทราบรายละเอียดแต่ก็ให้กำลังใจทุกคนทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
อันนี้ก็เห็นข่าวแต่ยังไม่ได้คิดเข้าไปดูเหมือนกัน ไม่ไม่รู้เลยว่าเกี่ยวกับพี่แต้วค่ะ แต่ก็ก็คือรู้จักหมดแหละทั้งพี่ตูมพี่แต้วอะไรเงี้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ
เรื่องนี้นะจะไปถามอีกคนนึงอีกคนนึงก็ตอบลำบากเหมือนกันนะคะแต่เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีการเรียกอะไรกันบอสบอสอย่างนี้ใช่ไหม
เออนะคะก็ดูกันต่อไปนะจ๊ะว่าเรื่องราว
บากใจแทนมิ้นอยู่เหมือนกันนะดิฉันตั้งให้เป็นโคศกพรรคเฟอร์บี้ไม่ขายฝันเลยละกัน ใครเจอก็ถามแต่มิ้นมีประเด็นอะไรมาก็ถามแต่มิ้นคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เจอได้ตอบกันนะ
เออมิ้นสู้นะลูกนะ